คุณผู้ชมค่ะสำหรับหนุ่มบอยปกรณ์โอ้โหหายหน้าหายตา
ช่วงโควิดไม่ได้ออกมาเจอมาเจอพี่นักข่าวรวมถึงแฟนคลับเลยนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าตอนช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอย่างเต็มที่
ตอนนี้ก็พร้อมกลับมาลุยงานทั้งธุรกิจและงานในวงการ
นี่เลยค่ะรักงานมากขนาดไหน
คล้ายวันเกิดอายุครบสามสิบหกปีก็คือยี่สิบสิงหาคมที่ผ่านมา
เจ้าตัวมาร่วมงานเปิดกล้องละครเรื่องใหม่
พร้อมเผยถึงเรื่องธุรกิจสตูดิโอที่ทุ่มกันถึงสิบล้าน
ว่าตอนนี้ก็พร้อมให้บริการแล้วนะคะ
แน่นอนว่าเราจะไม่พลาดถามถึงเรื่องราวความรักของหนุ่มบอยแน่นะคะ
บอยบอกว่ามีความคิดจะหาใครสักคนเหมือนกัน
เพราะน่าจะถึงวัยแล้วและอยากจะมีลูกด้วย
แต่ตอนนี้มันติดอยู่ที่ว่ายังไม่มีสาวคนรู้ใจเลย
หากมีเมื่อไหร่แฟนได้เห็นอย่างแน่นอนจ้า
เหมือนผมก็ยังรู้สึกว่าผมก็เพิ่งเข้ามาทำงานไม่นาน
เริ่มมีความคิดพวกนี้ด้วยด้วยอายุด้วยด้วยคิด

คืออยากมีลูกมาตลอดครับ
แต่เรื่องมีเมียยังแบบยังนึกภาพไม่ออก
ก็พยายามทำตัวให้ว่างมากขึ้น

แต่ว่าบางทีพอคุยแล้วก็อาจจะไม่ได้ไปกันต่อ
ถ้าวันใดวันหนึ่งแบบมีใครรู้หรือมีคนเห็นแล้วมาถามเรา

เพราะว่าน้องชิปปี้เขามาอวยพรวันเกิด
บอกว่าไม่ได้ลืมนะแต่อยากมาคนสุดท้าย
จริงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาหยอกกันเหมือนแบบเล่นกันเกินไป
นะแล้วพอถูกถามถึงเรื่องหัวใจน้องชายหน่องธนา
ที่มีข่าวลือว่ากิ๊กกักกับแพรวานิชาพัฒน์
เพราะเหมือนคู่นี้เนี่ยจะไปเที่ยวทะเลด้วยกันมาด้วยนะ
เฮียบอยจะว่ายังไงอะไปฟังกันหน่อยค่ะ ก็ไปถามเขาละกันก็แล้วแต่เขาสองคนจะนิยามกันเองเขาก็เขาก็

มะม้าของน้องแพรวาเนี่ยเข้ามาตอบคอมเมนต์แทนอะคุณ

ถือว่าอาจจะมีอะไรในทะเล